วันนี้ประสบกรณิกรชาวไทยทั่วประเทศค่ะได้ร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา หกสิบหก พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
จุดแรกที่จะพาไปดูนะคะไปดูกันที่ปราจีนบุรีกันก่อนค่ะ
ที่บริเวณวัดป่ามะไฟอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ก็มีประชาชนราวๆสัก เจ็ดสิบแปด คน เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา หกสิบหก พันศา
โดยมีพระเทพรัตนมุนีเจ้าคณะภาค สิบสอง เป็นประธานอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้
จากนั้นพระใหม่จะได้ร่วมปฏิบัติธรรมตามกิจของสงฆ์
เป็นเวลา สิบห้า วันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ
ส่วนที่เชียงใหม่นะคะขึ้นเหนือไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
ที่บริเวณลานอนุสวรีสามกษัตริย์กลุ่มวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย
ในพระราชินูประถัมภ์สมเด็จพระเทพสมเด็จพระเทพ พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทั้งหมด สี่สิบสี่ สถาบันนี้นะคะ ก็ร่วมกันทำกิจกรรมอาชีวะเอกชน สร้างคนสร้างชาติเทิดไท้รัชกาลที่ สิบ
โดยมีนักศึกษาแล้วก็อาจารย์เข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คน
ก็ไปร่วมกันช่วยกันทำความสะอาดอาคารสถานที่ที่ได้รับมอบหมายในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
ไปดูแม่ฮ่องสอนนะคะแม่ฮ่องสอนนี่นายสิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยเหล่าข้าราชการแล้วก็ประชาชนทุกหมู่เหล่า
ร่วมการลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา หกสิบหก พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า
หน้าพระบรมชายาลักษณ์บริเวณสารากลางจังหวัดแม่ห้องศรหลังใหม่
เพื่อแสดงความจงรักภักดีแล้วก็สำนึกในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้ไปปลูกต้นรวงผึ้งต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบด้วย
ส่วนบรรยากาศที่นครราชศรีมานะคะที่ลานอนุสาวรีย์เท้าสุรนารีในอำเภอเมืองค่ะ
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
รงการสภาเด็กและเยาวชนหลานย่าโมรวมพลังจิตอาสาเทิดไทยองค์ราชัน
ด้วยหัวใจรวมแล้วกว่าสามร้อยคน
มาช่วยกันกวาดมาช่วยกันล้างทำความสะอาด
และเก็บเศษขยะบริเวณอนุสวรีเท้าสุรนารี
สวนสาธารณะและคู่เมืองค่ะ
ส่วนที่จังหวัดชุมพรนะคะสวนกรมหลวงชุมพร
กองทัพเรือขออภัยที่ชนบุรี
หรือสวนสาธารณะหนองตะเคียนในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
พลเรือตรีนิพรสุกเกษตร
รองผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ
ได้นำข้าราชการทหารผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
และประชาชนรวมแล้วกว่าห้าร้อยคน
มาทำกิจกรรมเป็นการทำความสะอาดร่วมกันนะคะ
พัฒนาพื้นที่สวนกรมหลวงชุมพร
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะ

หมู่แปดตำบลนครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
ก็มีข้าราชการแล้วก็ประชาชนจิตอาสาทุกหมู่เหล่า
ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ตามโครงการจิตอาสาเทิดไทยองค์ราชัน
รักป่ารักน้ำรักแผ่นดิน
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
โดยปลูกต้นรวงพึ่งจำนวน หกสิบหก ต้น

แล้วก็ยึดถือเป็นแนวทางศาสตร์พระราชา
และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตด้วย